อีกหนึ่งเรื่องนะฮะหลังจากที่มีคุณแม่ท่านหนึ่งออกมา
บอกว่าลูกเขากระดูกหลังคดงอ
เพราะว่าต้องแบกกระเป๋าไปเรียนสิบกิโลนะตั้งแต่มหนึ่งถึงม๓
แล้วก็พาไปหาคุณหมอก็เป็นข่าวกันไปคุณหมอบอกว่าเคสนี้
น่าจะยังไม่ใช่เกิดจากเรื่องของการแบกกระเป๋า
แต่ว่ายังหาสาเหตุไม่พบ

ทางด้านของพอเขาก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะ
พอโรงเรียนของน้องเนี่ย
เอากระเป๋าแบบล้อลากไปให้น้องแทน
จะได้ไม่ต้องแบกกระเป๋าหนักสิบกิโลอีกนะฮะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมแพรศึกษาในจังหวัดขอนแก่น
เดินทางไปมอบกระเป๋านักเรียนแบบล้อลาก
ให้กับแม่ของน้องที่ชื่อว่าน้องโทนี่นะฮะ
ให้น้องโทนี่นั้นนำไปใช้แทนการที่ต้องแบกกระเป๋าแบบเป้สะพายหลัง
เพื่อไม่ให้มีอาการกับเรื่องของกระดูกหลังคดงอต่อไป
ส่วนแนวทางในการปฏิบัติในการป้องกันเรื่องของนักเรียนแบกน้ำหนักกระเป๋าเยอะ
ทางผอก็บอกว่าแนะนำให้ใช้กระเป๋าที่เหมาะสมนะฮะให้กับผู้ปกครองแล้วก็กับเด็กด้วย
เช่นน้ำหนักไม่ควรจะเกินร้อยละสิบห้าของน้ำหนักตัว นำสมุดหนังสือกลับไปบ้านเฉพาะที่จำเป็น ค่ะ
จัดทำที่เก็บหนังสือเอาไว้ในห้องเรียนให้กับเด็กด้วยนะครับ
ส่วนอาการที่มีโรคกระดูกสันหลังคดงอเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ต้องไปถามคุณหมอ
วิทยาภัยโรธเป็นศัลยแพทย์ออโทบิดิกส์นะฮะของโรงพยาบาลขอนแก่นรามบอกว่า กรณีของน้องเนี่ยไม่น่าจะเกิดจากการแบกกระเป๋าเป้หนักเกินไป

อาจจะเกิดจากภาวะเรื่องของพันธุกรรมหรือเปล่า
หรืออื่นเข้ามาร่วมด้วย

นะฮะและตอนนี้น้องอยู่ในวัยเจริญเติบโตก็จะรักษา
ได้ด้วยการสวมเสื้อพยุงให้ ปรับเรื่องของกระดูกให้
มันกลับขึ้นมาตรงหลีกเลี่ยงการยกของหนักแต่หากพบว่ามี
บอกว่าจริงๆมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะแต่มันจะเกิดอาการพวกเจ็บปวดกล้ามเนื้อมากกว่านี่คือที่คุณหมอบอก ปวดหลังปวดคอไป นะฮะส่วนเรื่องนี้คุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็บอกว่า
ต้องดูสาเหตุที่แท้จริงก่อนกระทรวงเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้นะ
เพื่อไม่ให้เด็กนั้นต้องแบกหนังสือไปเรียนมากแล้วก็สามารถโหลดหนังสือลงโทรศัพท์มือถือแล้วก็ไปอ่านได้นะครับ
ก็ว่ากันไปก็ต้องแก้ไขปัญหาปัญหาแบบบูรณาการ
แต่ทีนี้ของไทยเราเราก็ต้องไปดูเรื่องของพวกอินเทอร์เน็ตชุมชนความพร้อมอุปกรณ์ต่างๆด้วยนะคะ